อยากไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ตำรวจภูธรภาคห้า
พลิกแผ่นดินล่าฮะเจ้าหนี้โหดโหดขนาดไหน
บังคับซ้อมซ้อมลูกหนี้เนี่ยยับเลยแล้วบังคับให้กินฉี่ด้วย
ยังไม่พอแถมทุกครั้งที่มีการตุ๊บตับตุ๊บตับไป
เอามือถือไลฟ์ไว้เพื่อให้ลูกน้องเพื่อให้พักพวก
ได้ดูไว้เป็นบทเรียนของการทวงหนี้ฮะ ค่ะ
ไม่ถึงกับรุมไม่ใช่การรุมเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
แต่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งที่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งเจ้าหนี้
เขามีปืนฮะเหตุการณ์นี้เฉลิมศักดิ์สุดเดือด
ประเคนหมัดใส่ลูกหนี้ลูกหนี้ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา
อายุ สี่สิบห้า ปี ในภาพนี้เนี่ยคนเดี่ยวๆลุยกันนะ
แต่ไปมายังไม่พอต่อยยับแล้วมีการบังคับให้กินฉี่ด้วย
ทุกอิริยบทที่มีการลงไม้ลงมือไปมีการไลฟ์
ให้เพื่อนได้ดูเป็นบุญตาเหตุการณ์นี้น่าตกใจต่อเนื่องไป
เฉลิมศักดิ์ควงปืนทุบทำร้ายแล้วบังคับหลานชายของคนที่ไปด้วยกันนะฮะ
บังคับหลานชายของลูกหนี้เนี่ยให้ฟาดอาตัวเอง
ฟาดจนหลังแดงเลยคือถ้าไม่ฟาดจะโดนปืนยัดใส่ฮะจะโดนปืนยิง
หลังช้ำบอบช้ำไปเลยสุดท้ายแล้วต้องมีการอ้อนวอนขอชีวิตเอาไว้
เพราะว่าไม่อยากจะเจ็บไปมากกว่านี้แล้วเจ้าหนี้ทำไงเฉลิมศักดิ์เป็นไง
เฉลิมศักดิ์บอกได้เลิกตีแล้วแต่จากนี้จะกลับรถจะขับรถกลับบ้าน
มึงแก้ผ้าทุกชิ้นแล้วขับรถกลับบ้านไปให้มันอายแบบสุดไปฮะ
เหตุการณ์นี้แสบขนาดไหนโดนกระทืบนี่เหยียบหัว
เหยียบหัวขนาดนี้เลยเหรอ แปะพื้นเลยฮะคือนี่มันข่มเหงกับความเป็นมนุษย์สุดๆแล้ว
เหยียบหัวยังไม่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามพฤศจิกายน
วันรุ่งขึ้นเฉลิมศักดิ์ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรอมก๋อย
ที่จังหวัดเชียงใหม่ว่านายคนนี้ไอ้ลูกหนี้คนนี้
มันบุกมาถึงคอกวัวผมแล้วมันควงมีดมาจะทำร้ายร่างกายผม
ทั้งที่กระทืบเขาเนี่ยยับเยินแล้วบังคับให้เขากินฉี่
อันนี้ที่เหยียบหัวคือกินฉี่นะฮะบังคับให้กินฉี่ของตัวลูกหนี้เอง
เจ้าหนี้แจ้งความบอก และเจ้าหนี้แจ้งความกับตำรวจอมก๋อย
ว่าไอ้นี่มันจะมาทำร้ายผม มันมันป้องกันตัวมันเลยมี เรื่องมีราวกัน แต่ภาพ ไม่ใช่นะเออ ผมป้องกันตัวเหรอโอ้
ไปแจ้งความไว้นะฮะสุดท้ายแล้วทางลูกหนี้ก็เลยต้องไปหาคุณหมอ
ภรรยาของลูกหนี้บอกเหตุการณ์นี้มันอุกชะกันเกินไปแล้ว
จึงมาแจ้งความกับตำรวจภูทรที่อมก๋อยเหมือนกัน
ว่าสุดท้ายโดนทำร้ายร่างกายรุนแรงแบบนี้เอายอมรับแหละ
ทางฝ่ายภรรยาของลูกหนี้ก็ยอมรับว่าไปกู้เงิน
จากเจ้าหนี้รายนี้จริงหมื่นแปดเองกู้หมื่นแปด
แล้วก็ใช้เงินเนี่ยเดือนละพันห้าใช้ทยอยใช้ทยอยใช้
จนกระทั่งเงินต้นเนี่ยเหลือสักประมาณ สามพัน บาท
เหลือ สามพัน บาทเท่านั้นเอง แต่ไปไปมาไม่รู้อีท่าไหน
วันที่เจอกันก็คือหนุ่มวัยสี่สิบห้าที่เป็นลูกหนี้
เดินทางมาหาเฉลิมศักดิ์ที่บ้านเดินทางมาหาเฉลิมศักดิ์ที่บ้าน
เหมือนประหนึ่งว่าเฉลิมศักดิ์จุดเดือดเขาต่ำอยู่แล้ว
เขาเป็นเจ้าหนี้เขาก็มีความใหญ่โตกว่าอยู่แล้ว
เดินทางมาหาเฉลิมศักดิ์ที่บ้านหนึ่งมาขอเจรจาเรื่องหนี้ของตัวเองที่ติดไว้
หรือประมาณ สามพัน บาท แล้วยังถือวิสาสะอันนี้อันนี้อาการที่มีการวิเคราะห์กัน ครับ
ถือวิสาสะว่าจะมาขอช่วยเจรจาหนี้ให้กับเจ้านาย
คือตัวเองติดหนี้นะและจะขอเจรจาหนี้ให้กับเจ้านายด้วย
เฉลิมศักดิ์เลยบอกว่ามึงคือใคร ตัวมึงเองยังเอาไม่รอดยังจะมาเจรจาหนี้ให้กับเจ้านายด้วย
ดังนั้นเฉลิมศักดิ์เขาก็เลยประเคนหมัดประเคนเข่า
ประเคนมีการบังคับให้มีการดื่มฉี่ของตัวเองไปด้วย
ตุ๊บตับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พฤติกรรมอย่างนี้มันโหดร้ายฮะ
ท่านก็เลยบอกว่าต้องพลิกแผ่นดินล่านะ
ข้อที่สองเนี่ยอันนี้ทำร้ายร่างกาย นี่อย่าบอก

การแบบนี้ใช้คำว่าป้องกันตัวนี่คือฟังไม่ขึ้น เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย

ข้อเป็นการเบื้องต้นก็คือปล่อยกู้
แล้วมีการคิดอัตราดอกเบี้ยเกินที่กำหนดกฎหมายกำหนด

สมมุติถ้ามีการไลฟ์เพื่อส่งให้คนอื่นดูจริง
ก็จะผิดพรบคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะฮะ
นี่คือเจ้าหนี้โหดของจังหวัดเชียงใหม่